คุณลุงวัยหกสิบสี่ฆ่าผู้หญิงวัยสี่สิบเจ็ดคือเอาท่อนเป็นแบบแป๊บเหล็กนะคะ
ตีเข้าไปแล้วก็เอามีดแทงมีดคือปักคาอกเลย
เหตุการณ์โหดเยี่ยมขนาดนี้ตัวคุณลุงที่เป็นผู้ก่อเหตุเขาอ้างว่า
มันเป็นเรื่องของการทะเลาะกัน

กล่าวหาว่าฝ่ายหญิงมาก่อกวนเขา

ก็เลยไปตรวจสอบตรงนี้คือริมถนนผนโยธินขาเข้าเมืองลบบุรี
กู้ภัยป่อเต็กตึงลบบุรีก็มาด้วย
ผู้เสียชีวิตคือนางเสาแต๋วศรีอิ่มอายุ สี่สิบเจ็ด
เป็นชาวกาญจนบุรีเลือดท่วมตัวเลยค่ะ
คือเสียชีวิตในชุดก็คือใส่เสื้อยืดแขนสั้นสีครีม

ถูกตีเข้าที่หน้าถูกฟาดเข้าที่หัวแผลเนี่ยลึกนะคะ
แล้วที่หลังเนี่ยมีมีดปักคาอยู่เลย
ก็มีการชนะสูตรพลิกศพณจุดเกิดเหตุเป็นการชนะสูตรเบื้องต้น

ทางชุดสืบสวนสพเมืองลบบุรี
ก็หาข่าวว่าเอ๊ะตกลงแล้วใครก่อเหตุ
ตอนนั้นมันยังไม่รู้เลยว่าผู้ต้องสงสัยคือใคร
ตีสามแล้วอะพบแค่ศพอยู่ริมถนนน่ะ
คือมีคนอยู่ในเต็นต์เป็นเต็นต์ลายพรางสีเขียว
คือเขาเอาเต็นต์มากางอยู่สารารอรถฝั่งตรงกันข้ามอะค่ะ
คือคนในเต็นต์ก็สงสัยว่าเอ๊ะจะเห็นเหตุการณ์หรือเปล่า
พอได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่า ตำรวจก็พยายามจะไปถาม
ตอนแรกตั้งใจจะแค่ไปถามนะคะเปิดเต็นต์เข้าไป

คนนี้เอ๊ะมันมีพิรุธอะมีพิรุธมากเลยหลบอยู่ในเต็นต์
ปรากฏว่าก็คือคนที่ก่อเหตุนั่นแหละ
ซ่อนตัวอยู่ในเต็นต์ใกล้ตรงนั้น
ตอนแรกตำรวจแค่ไปถามว่าเอ๊ะเห็นเหตุการณ์หรือเปล่า
รู้ไหมว่าใครสงสัยอะไรไหมเจอตัวเลยเจอคนก่อเหตุเลยนะคะ

แต่ตำรวจเขาจับพิรุษเก่งไงเนาะ
เขาก็รู้เลยถามไปถามมาเอ๊ะท่าทางมีพิรุษ
นายประสิทธิ์ศิลากุลอายุหกสิบสี่ค่ะ
เป็นชาวอำเภอโคกสำโรงลบบุรีพิรุธมากค่ะ
ถามไปถามมาเค้นสอบไปเค้นสอบมา
หลอกล่ออยู่แป๊บเดียวสารภาพเลย

ผมก่อเหตุเองน้ำมือผมเอง
แล้วในเต็นต์มันมีอะไรแบบนี้เต็มเลยอะของกลางอะค่ะ

ท่อนเหล็กแป๊บมีมีด
ลุงประสิทธิ์บอกว่าลุงเองเป็นชาวลบบุรี

ขนาดญาติพี่น้องยังไม่ให้อยู่บ้านเลย
ก็ปั่นจักรยานบรรทุกเต็นต์ใส่ท้ายรถปั่นไปเรื่อย
ค่ำไหนนอนนั่นก็นอนที่สาราที่พักผู้โดยสาร
ตรงนี้จุดที่ไปเจอค่ะนอนตรงนี้สิบห้าวันแล้วนะคะ

ลุงก็บอกว่าผู้ตายมาที่เต็นต์จะมุดเข้ามาในเต็นต์
ลุงก็ไล่แต่ผู้ตายด่าด่ายาบด้วย
แล้วก็ก่อกวนอยู่นานลุงบอกรำคาญ
เลยเอาท่อแป๊บเหล็กอะยาวเมตรหนึ่ง
ออกมาจากเต็นต์แล้วก็ไล่ตีตีเข้าที่หัว

แล้วก็เอามีดแทงเขาจนมีดอะ
หักคานหลังอะค่ะ โอ้โหเลยจะโหดขนาดนี้ลุง

ไปนอนต่อ เออนอนในเต็นต์เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ตำรวจตั้งใจจะไปถามคนในเต็นต์ว่าเห็นเหตุการณ์ไหม
เจอตัวคนก่อเหตุเลยค่ะ
ใช่มีดมีดมีดของคุณลุงเนาะเป็นมีดของคุณลุงใช่ไหมครับ
ติดที่หลังเขาแล้วใช่ไหม
ติดอยู่ที่หลังเขาอะนะมีดลุงใช่ไหม

ใช่ไหม

อย่างที่บอกเรื่องนี้มันมีประเด็นเรื่องของยาเสพติดเข้ามาเกี่ยวเนื่องด้วยนะคะ
คือลุงประสิทธิ์ผู้ก่อเหตุกับนางเสาแต๋วผู้เสียชีวิต
เคยเสพยาบ้าร่วมกัน
นางสาวแต๋วผู้เสียชีวิตเคยมาที่เต็นต์ของลุงหลายครั้งแล้ว
ลุงบอกว่าอยู่ตรงนี้มาสิบห้าวันแล้วใช่ไหมคะ

เคยมาขอเสพยาเสพติดค่ะ
นี่นะคะผู้เสียชีวิตคือคนขวามือนะคะ
คือแต่ครั้งนี้เหมือนกับมาผิดที่ผิดเวลา
แล้วก็มาด่าลุงประสิทธิ์ด้วยถ้อยคำที่หยาบคาย

โอ้โห วันนี้เราส่งภูริพัฒน์บุญนินทร์ทีมข่าวของเรา
ไปที่สาราที่พักริมทาง

วันนี้ก็ถูกทำความสะอาดเหมือนใหม่เลย
จุดที่ผู้ตายนอนเสียชีวิต
ตรงกันข้ามห่างจากสารานี้ห้าสิบเมตร ไอ้ตรงนั้นน่ะมันยังมีร่องรอยก็คือเป็นคราบเลือดของผู้ตาย ทีมข่าวของเราคุยกับพนักงานร้านคาแคร์นะคะ

เขาบอกว่าตีสามเสียงหมาเห่าดังมาก
ได้ยินเสียงคนร้องเหมือนถูกทำร้ายครั้งหนึ่ง

ไม่คิดว่าเป็นเสียงคนด้วยซ้ำ
ได้ยินเสียงรถกู้ภัยมาถึง
ก็เลยรู้ว่ามันมีเหตุร้ายเกิดขึ้น
ผมก็ได้ยินเสียงหมาหมามันเห่าหมามันเห่าสองสามครั้งอะห้องห้องห้องอย่างเงี้ยผมก็ไม่เอกใจสักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียง

รถปอพวกตำรวจมาแล้วไงครับ

อันนั้นผมไม่รู้แต่ว่าเหมือนผมได้ยินหมามันเห่าอะพี่มันรำคาญอะ
ไม่หลับอะครับ ครับได้ยินอ๊อกเดียวเลยก็เงียบ แล้วก็ยินเสียงอ๊อก

ครับแล้วผมก็เดินออกไปเขาผ้าคุมศพเราพี่
เจ้าของร้านขายต้นไม้ที่อยู่ติดกับสาราค่ะ
บอกว่าตัวลุงที่ก่อเหตุมาอยู่ตรงนี้เป็นเดือนแล้วนะคะ
ไม่ใช่แค่สิบห้าวันเหมือนที่ลุงบอกนะคะครับ
มากินนอนที่นี่กลางเต็นต์อยู่เหมือนแบบเหมือนเป็นบ้านเลยอะ
เท่าที่เห็นก็ไม่ได้สูงสิงกับใคร
แต่หลังก็เห็นแล้วแหละว่าลุงเริ่มมีมีด
เริ่มมีพฤติกรรมแปลกก็เลยไม่ค่อยอยากเข้าใกล้
กลัวอันตรายแล้วก็จนได้มาเกิดเรื่องร้ายจนได้
ส่วนผู้ตายอยู่ห้องเช่าแถวนี้
เคยเห็นเดินโหกเวกโวยวาย
ก็เลยสงสัยว่าผู้ตายคงไปด่าลุงคนนี้จนโดนฆ่าจริง
เขาด่าคนมาทั่วแหละตลอดนะเดินสายเนี่ยไปถามชาวบ้านก่อนอะ เขาเดินด่ามาเลยคงจะด่าแต่คนเนี้ย เขาว่าได้ข่าวนะ
ด่าแต่คนนี้แต่คนนี้โมโหคงโมโหอะ ไล่ฟันเลย
ชักดาบมาลำอย่างเงี้ยให้ผมเห็นน่ะ ลำด้วยนั่นแหละ
สองวันเลยน่ะ ยังมี ดับเรียบ
ยาว ครับ โอ้ยาวเลยเหรอ เราก็เลยไม่กล้าที่จะอะไรเลยใช่ไหม
ผมก็เงียบเลยผมก็โอ้โหบอก ก็ยุ่งกับคนอย่างนี้ไม่ได้หรอก
ทีมข่าวของเราก็ไปตามหาห้องพักของผู้ตายนะคะ
ก็รู้มาว่าเช่าอยู่ใกล้กับโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ไปเจอแม่ค้าขายส้มตำที่อยู่ปากซอย
คุ้นเคยกับผู้ตายเป็นอย่างดี

เคยใช้ยาเสพติดมาก่อนค่ะ

คือตอนที่เขายังไม่ติดยาเขาดีดีมาก

เขาจะเดินเวลาขึ้นขึ้นมาเขาก็จะเดินด่าเขาไปเรื่อยเปื่อย
นั่นแหละเขาจะเดินด่าของเขาเนี่ย
ทั้งวันทั้งคืนเขาก็เดินด่างเขาอย่างนี้
แล้วก็ป้าอารมณ์เขาดีเขาก็ไม่ด่านะพูดดี
แต่ถ้าเกิดเขาอารมณ์ขึ้นขึ้นมาก็จะด่าแบบ
ถ้าคนไม่รู้ใจก็จะหาว่าด่าเนี่ย
เมื่อวันจันทร์ตั้งแต่เช้าเราตามหาเลยนะตาม
แต่พอไปดูประมาณสามครั้งเช้าเย็นแล้วก็กลางดึก
กลางดึกไปเจอ ก็เป็นสภาพนี้

แล้วใครทำก็ไม่บอกไม่ยอมบอกว่าใครทำไม่บอกเลยอะ

เนี่ยค่ะน้องสาวของผู้ตายบอกว่าพี่สาวเคยโดนซ้อมด้วย
ก็เลยไม่แน่ใจว่าลุงคนเดียวกันนี้หรือเปล่า
ซ้อมก่อนหน้านี้แล้วก็มาฆ่าเขาตาย
ส่วนลุงประสิทธิ์นะคะผู้ก่อเหตุตอนนี้ก็อยู่ในความควบคุมตัวของตำรวจนะคะ
ก็บอกว่าไม่ได้มีปัญหาหรือทะเลาะอะไรกับนางสาวแต๋วผู้เสียชีวิตมาก่อน
แต่นางสาวแต๋วมาหาทุกวันก็บอกแค่นี้
ก็เรื่องที่เคยทำร้ายทุบตีนางสาวแต๋วก่อนหน้านี้
ตามที่น้องสาวของนางสาวแต๋วบอกมันจริงไหม
เดี๋ยวลองฟังดูว่าลุงประสิทธิ์ว่ายังไง
ไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยมามาทุกวันต้องมาหยุดด่าอยู่ตรงนั้น เห็นก่อนที่เขาจะตายเนี่ยมีหน้าบงหน้าบวมพี่ได้ฆ่าพี่ได้ทำร้ายเขาหรือเปล่า ไม่มีครับ เขาก็บอกเขาไม่ได้ทำไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
แต่ชอบมาหาที่เต็นต์แล้วก็มาขอยาเสพติด

สพเมืองลบบุรีแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
เรื่องของการพามีดไปในที่สาธารณะ
เรื่องของการเสพยาเสพติดฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉิน

ก็ฝากขังที่ศาลจังหวัดลบบุรีพรุ่งนี้ค่ะ